จะพาไปดูดอกไม้ที่มีแห่งเดียวในโลก

ออกมาปีละครั้งเท่านั้นเอง

ที่เดียวในโลกนี้จริงนะฮะไปดูกันเลยนะครับ

นี่ นี่แหละ

ดอกปาล์มหลังขาวเริ่มผลิดอกออกช่อ
มาตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
โดยปีนี้ปาล์มหลังขาวออกดอกเกือบสิบต้น
และรอการร่วงหล่นก่อนจะกลายเป็นผล

กลายเป็นผลอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังจากนี้
ปาล์มหลังขาวเป็นพันไม้หายาก
และพบได้ในพื้นที่เดียวแห่งนี้ก็คือ

เขาพระแถวตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต

ไปเจอปาล์มหลังขาวแห่งเดียวในโลกนะครับ
โดยจะเห็นดอกปาล์มหลังขาวเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง

โอ้โหดูคุณดอกนี้สวยนะฮะ
ซึ่งจุดที่พบจะอยู่ในป่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ห่างจากสำนักงานไปประมาณห้าร้อยเมตร

อกจากนี้ผู้ที่สนใจศึกษาธรรมชาติ
ยังสามารถเดินป่าตามเส้นทางนี้ได้

เห็ดชนิดต่างที่พบเห็นได้ยากด้วย

แต่ว่าเห็ดปกติก็จะเขาจะเห็นเป็นผิวเรียบ

เมื่อสักครู่เห็ดลักษณะตอนแรกคล้ายกันนะ

โอ้โหแต่อันนี้เออเราไม่เคยเห็นนะ
คือดอกเขาจะเป็นเล็กละเอียดมากเลย

แต่ว่าทีมข่าวของเราถ่ายให้คุณผู้ชมเห็นผ่านหน้าจอ
สำหรับต้นปามหลังขาวมีชื่อสามัญว่าทังหลังขาว

โดยขึ้นในป่าดงดิบชื้นใกล้ลำทานร่มรื่น

แสดงว่าที่นี่เรื่องของระบบนิเวศดี
สภาพอากาศเหมาะสมสภาพภูมิศาสตร์เหมาะสมนะครับ
พบได้เพียงบริเวณป่าเทือกเขาพระแถวแห่งเดียวในโลก
จัดอยู่ในสถานะพันไม้หายาก
และใกล้ศูนย์พันธุ์นี้ดูให้ดีๆนะครับ

ค่ะ ดอกเล็กๆน่ารักละเอียดมาก

ที่เดียวในโลก ไม่ ต้องไปถึงภูเก็ตถ้าเรา

ขอบคุณทีมข่าวด้วย ขอบคุณนะคะ